คุณผู้ชมฮะคือผัวกับเมียเนี่ยทะเลาะกัน

ฝ่ายชายเนี่ยโมโหถึงขั้นที่เอามีดมาจะแทงฝ่ายหญิงแล้ว
ปรากฏว่าพ่อของฝ่ายหญิง
พ่อของฝ่ายหญิงโดดเอาตัวเข้าไปรับมีดแทนนะฮะ
แล้วท่านเสียชีวิตเลยนะ นะฮะนี่แหละครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ปั๊มหัวใจกันอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่สามตะบนห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
ตำรวจสพห้วยใหญ่เข้าตรวจสอบไปเจอร่างของ
นายประชุมวงวัดอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณราวนมด้านซ้ายครับ

มีนางรุ่งพรน้อยฉิมอายุห้าสิบนะครับเป็นลูกสาวท่าน
เศร้าโศกเสียใจร้องไห้อย่างหนักครับ

นายติ่งนามสกุลมั่งมีอายุสี่สิบหกเป็นลูกเขยของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่นะครับคุมตัวเอาไว้ได้แล้วล่ะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอมีดพระมีคราบเลือดนะครับ
ตกอยู่ที่พื้นนะฮะจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นางรุ่งพรเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าเธอเนี่ยกับทะเลาะกับสามีนะคือในติ่งเนี่ยนะฮะ

พอรู้ว่าในติ่งเนี่ยพกมีดมานะครับพ่อเอาตัวขวาง
จังหวะที่ในติ่งจะเอามีดแทงสวนซวกเข้ามาเนี่ย
พ่อเข้าไปขวางพอดีเข้าชายโครงซ้ายครับ

ตำรวจควบคุมตัวในติ่งนะฮะก็ยังอยู่ในอาการเมาหนักเลยล่ะ
ไปสอบสวนในติ่งรับสารภาพนะฮะ
แต่บอกว่าเป็นการป้องกันตัวเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและดำเนินคดีต่อไปครับ